ส่วนคดีหญิงสาวบุกเข้าไปยิงพระนะครับ
โดยหญิงสาวคนนี้อ้างว่ามีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าอาวาส

จนตั้งท้องตั้งท้องแล้วก็ถูกพระเนี่ย
ไล่ให้ไปทำแท้งจึงเกิดความแค้น
และหลังจากที่ฟังเพลงเขาอาจจะเป็นเพลงเหมือนเพลงปลุกใจเลยนะ
ชื่อเพลงว่ามือปืนของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์
จึงเกิดอาการฮึกเหิมแล้วก็คว้าปืนไปดักซุ่มยิงเจ้าอาวาสครับ
ลงศาลาท่านฉันเสร็จทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็ลงกลับกุฏิจะเอาอาหารไปให้หมาให้แมวเงี้ย แล้วคนร้ายเนี่ยเขาก็ซุ่มอยู่ข้างๆแล้วเราก็ไม่เห็นเขาอยู่ในรถน่ะจากคนที่เขาเห็นน่ะแล้วก็เดินตามไปท่านก็ไม่ได้ระวังตัวเพราะท่านไม่รู้ตัวท่านก็ ไม่รู้สาเหตุนะ เราได้ยินเสียงปืนมากี่นัด ประมาณห้าหกนัดเลย นี่นะครับเป็นคำบอกเล่าของชาวบ้านหนองอีดุก
ตำบลดงคอนอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ที่ช่วยกันนำพระสมุนัทพลยานวโรอายุ สี่สิบสอง ปี
เจ้าอาวาสวัดอารีทวีวนาบรามส่งโรงพยาบาลครับ
หลังถูกยิงเข้าที่ท้องสองนัดและที่ขาอีกหนึ่งนัด

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพระนะ
ก็มีชาวบ้านจำนวนมากไปทำบุญ
หลังจากทำบุญเสร็จก็กำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน
เจ้าอาวาสก็เดินเอาข้าวไปให้สุนัขด้านใต้สารา
จากนั้นชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
เห็นคนร้ายเป็นศรีกากำลังจะตามไปยิงซ้ำ
ชาวบ้านจึงรีบไปไกล่เกลี่ยไปเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ช่วยกันจับตัวคนร้ายไว้ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรสังคบุรี
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุน
ตกอยู่บริเวณใต้สาราวัดจำนวนถึงหกปลอก
ส่วนคนร้ายเป็นหญิงชื่อนางสาวอาทิตยา
อายุ สามสิบเอ็ด ปี ถูกจับกลุ่มพร้อมกับปืนในที่เกิดเหตุทันทีครับ

นางสาวอธิตยาผู้ก่อเหตุยังให้การวกวน
อ้างว่าก่อนก่อเหตุได้ฟังเพลงมือปืนนี่เป็นชื่อเพลงนะ
ชื่อเพลงว่ามือปืนของคุณปูพงศิษย์คัมภีร์
แล้วเกิดความฮึกเหิมผสมกับความแค้นที่มีสัมพันธ์
กับเจ้าอาวาสขณะไปปฏิบัติธรรมจนเกิดการตั้งท้อง

ตัวเองก็เลยตัดสินใจมาดักซุ่มรอแล้วก็ใช้ปืน
กระหน่ำยิงจนเจ้าอาวาสบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ด้านพระสมุทรนัทพลเจ้าอาวาสวัดอารีทวีวนาบรามขณะนี้
ขีดอันตรายแล้วเนื่องจากกระสุนไม่โดนถูกจุดสำคัญ
ฝ่ายแม่ของหญิงสาวผู้ก่อเหตุก็ได้มาที่สถานีตำรวจนะครับ
โดยให้การว่าลูกสาวป่วยทางจิตแล้วก็รักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวทนครสวรรค์
โดยต้องกินยามาตลอด สาม เดือน โดยลูกสาวมักบ่นนะครับว่า
มีเสียงภายในหัว บอกให้ฆ่า ให้ฆ่าให้ฆ่า อืม ค่ะ
บอกแบบนี้ซ้ำไปมาตลอดเวลาในหัวของลูกสาวเธอ
แล้วก็ได้แอบขโมยรถยนต์ที่บ้านขับเพื่อจะมาก่อเหตุ
โดยไม่ทราบว่านำปืนมาจากไหนนะคุณแม่บอกไม่รู้เหมือนกัน
ลูกสาวนำปืนมาจากไหนแล้วก็ขอยืนยันว่า
ลูกไม่เคยมีเรื่องกับเจ้าอาวาสรูปนี้มาก่อน
รวมทั้งไม่ทราบเรื่องความสัมพันธ์กับเจ้าอาวาสรูปนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ